เจอกันมาหลายครั้งแล้วหลีย่อสโลแกนดีกว่าเนอะ
ถามดวงรู้ถามโชครู้เพราะฉันคือสิริมงคลรวบตึงดึงดาว
มาเล่าสู่กันฟังย่อเหลือแค่นี้ละกันเข้าเรื่องเลย
วันนี้หลีมีเรื่องที่อาจทำให้คุณต้องตกกระใจกับห้าราศี
ชีวิตพลิกผันเดือนกันยายนจะพลิกหงาย
อันดับห้าราศีเมทุนบอกเลยว่ามีข่าวดี
เพราะชีวิตจะพลิกพันแบบมึนมึนก็ชาวราศีนี้มีสิทธิ์ได้รางวัล
จากเรื่องไม่คาดฝันเช่นรางวัลจากการส่งชิงโชค
การลงสมัครแข่งขันชิงรางวัล บางทีอาจลงแข่งเล่นๆแต่ก็ดันชนะแบบงงๆซะงั้น โอ้โห ดวงดีสวดยวดไปเลยลวกเพียก
อันดับสี่ราศีสิงห์ชาวราศีสิงห์มีเกณฑ์ที่จะหัวร้อนโอ้โหพูดนี้ขึ้นเลยเรียกว่าช่วงนี้ธาตุไฟเข้าแทรกหงุดหงิดง่าย
ชอบตัดสินใจอะไรแบบใช้อารมณ์จนอาจทำให้ชีวิตเปลี่ยนแต่ถ้าหัวร้อนจนทนไม่ไหวหลี่ขอแนะนำให้หาอะไรเย็นๆมาโปะหัวหัวก็อาจจะเย็นๆลงเอะเอะจัดไปหนึ่งมุก
อันดับสามราศีกรกฎเดือนนี้เลิกดีพี่กรกฎเขาจะได้เจอเนื้อคู่เย่แต่ช้าก่อน
เพราะชาวราศีกรกฎจะได้เจอคู่ที่อายุห่างกันเกือบสิบปีจะแก่กว่าหรืออ่อนกว่าก็ไม่รู้ยังยังไม่จบ
เพราะอาจจะได้เจอคู่คนละเชื้อชาติ คนละภาษา อีกต่างหาก โอ้โห ดีนะที่ยังไม่ถึงขั้นเจอคู่เป็นมนุษย์ต่างดาว
ไม่งั้นละก็คุยกันไม่รู้เรื่องแน่ เอะเอะตลกจังค่ะ อันดับสองราศีเมษเตรียมเฮกันหน่อย เพราะ
อันดับที่หนึ่งราศีพฤศพผู้ชนะของเราในเดือนนี้
เพราะเป็นเดือนแห่งการบุกเบิกแห่งปีของพี่พฤศพ
อะไรที่เคยคิดว่าจะทดลองทำใหม่ใหม่จะมาสำริดผลในเดือนนี้
หรืออะไรที่ถูกกดดันให้ทำก็จะมาประสบความสำเร็จอย่างคาดไม่ถึงในเดือนนี้
เรียกได้ว่าอะไรที่ทำแล้วไม่มั่นใจ
เดือนนี้ทุกอย่างจะพลิกสู่ความสำเร็จเตรียมตัวฉลองได้เลย
อะดูแรงกิ้งกันอีกทีกับห้าอันดับราศีชีวิตพลิกผัน
ใครมีเพื่อนติดอันดับท็อปไฟล์ในราศีเหล่านี้ก็แชร์ไปเตือนเพื่อนนะ
สิ้นเดือนนี้หลีขอทิ้งท้ายไว้ว่าถึงชีวิตจะพลิกผัน
หกล้มคลุกคลานเท่าไหร่มันจะไปจบที่ตรงไหน
แต่จะยังไงก็ต้องไปให้ถึงขอยกเพลงพี่ตูนมาทั้งท่อนเลยละกันนะคะ